แต่ยังคงปักหลักอยู่ด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรีเพื่อร่วมส่งประชาชนชุดสุดท้ายเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในค่ำคืนนี้
ติดตามจากคุณรัชนีคำนึงควร ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
บรรยากาศสดๆขณะนี้ที่บริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรีถนนหน้าพระลานพระบรมมหาราชวังนะคะ
อย่างเนืองแน่นไปด้วยประสบกรณิกรที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นวันสุดท้าย
โดยประชาชนกลุ่มสุดท้ายที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเสร็จสิ้นกลุ่มสุดท้ายนั้นเข้าไปเมื่อเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ
ท่ามกลางบรรยากาศของประชาชนที่ยังคงปักหลักลอยอยู่บริเวณโดยรอบท้องสนามหลวง
หลายคนนะคะเดินออกมาพร้อมกับน้ำตาแห่งความอาลัย
ทีมข่าวนะคะได้มีโอกาสพูดคุยกับประชาชนคนหนึ่ง
เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีคัน
เธอนั่งกอดพระบรมชายลักษณ์พร้อมกับร้องไห้ตลอดเวลา
บอกด้วยว่าวันนี้ตั้งใจจะมาส่งพระองค์เป็นครั้งสุดท้าย
และจะรอจนกว่าประตูวิเศษชัยศรีจะปิดลงค่ะ
ใจหายค่ะแล้วก็คิดถึงท่าน
มาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับ

คือใจหายต่อไปจะไม่เห็นหน้าพ่ออีกแล้วค่ะ
นี่เป็นครั้งสุดท้ายก็คิดว่ามาส่งพระองค์ท่าน
วินาทีสุดท้ายที่ได้อยู่ใกล้ชิดมากที่สุดนะคะ
รู้จักหน้าที่ตัวเองหน้าที่
ทำอะไรปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ให้มีความซื่อสัตว์

ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แล้ววันนี้ก็ยืนยันว่า

ค่ะ ก็ประมาณสัก เกือบสิบสองชั่วโมง ค่ะ แต่ว่าวัน วัน
สามครึ่งอะค่ะได้เข้าตอนห้าโมงเย็น ค่ะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า ไม่รู้สึก
เหน็ดเหนื่อยค่ะ ขอให้ใกล้ชิดพระองค์ท่านนะคะ
จากนี้นะคะยังมีกลุ่มประชาชนกลุ่มหนึ่งค่ะที่มาปัก
หลักหล่อบริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรีได้รวมตัวกันขับร้อง
เพลงสรรเสริญพระบารมีพาคุณผู้ชมไปฟังบางช่วง

ความร่วมมือทุกท่าน ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอบรรดา พระประสงค์ใด ครับเชิญนะครับทุกท่าน จงสนิท ดัง หวังว่าละหรือใด
จะถวายใจ ชัยโย ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังบอกด้วย
แม้ว่าประชาชนกลุ่มสุดท้ายจะเดินทางเข้าสู่ประตู
วิเศษชัยศรีในเวลาหนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาทีแต่ยัง
ไม่สามารถระบุได้ว่าประชาชนคนสุดท้ายที่จะออกมาจาก
ประตูมณีนพรัชนั้นจะออกมาในเวลาเท่าใดค่ะ
และขณะนี้ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะก็เริ่มมีสายฝนสาย
ฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยแต่ว่าประชาชนนั้นก็ยังคง
ปักหลักรอกันอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงแห่งนี้ค่ะ